ส่วนเรื่องของเหตุประท้วงที่เกิดขึ้นที่รัฐนอร์ทแคโรไลนา
ล่าสุดทางครอบครัวของผู้ที่ถูกยิงก็ได้เผยคลิปวิดีโอภาพเหตุการณ์
ขณะเกิดเหตุค่ะแต่ว่าก็ยังทำให้การประท้วงนั้นไม่สามารถยุติลงได้
การประท้วงยังคงดำเนินต่อไปเป็นคืนที่ห้าค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ในคลิปวิดีโอขณะที่ตำรวจยิงนายคิด
ลามองสก๊อตวัย สี่สิบสาม ปีเสียชีวิตที่เมืองชาลอตในรัฐนอร์ทแคโรไลนา
วันอังคารที่แล้วคลิปวิดีโอนี้ถูกบันทึกโดยกล้องจาก
โทรศัพท์มือถือของนางราคีเยียภรรยาของนายคีธ
ซึ่งเราก็จะได้ยินเสียงของเธอตะโกนอยู่ตลอดเวลานะคะ
ว่าอย่ายิงเขาไม่มีอาวุธจนกระทั่งตำรวจลั่นกระสุนปืนใส่นายคีธ
จนทำให้เขานอนเสียชีวิตอยู่ตรงพื้นที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้ส่งผลให้เกิดกระแสความโกรธแค้นของประชาชน
นำไปสู่การประท้วงต่อเนื่องเข้าสู่วันที่ห้าแล้ว
ตำรวจอ้างว่าในคีดนั้นถืออาวุธปืนพยายามจะยิงมาที่ตำรวจ
ในขณะที่ภรรยาของเขายืนยันว่านายคิดไม่ได้พกปืน
อย่างไรก็ตามคลิปวิดีโอนี้ที่ถูกนำไปมอบให้เป็นหลักฐานต่ออัยการ
ก็มองไม่เห็นชัดเจนนะคะว่าจริงแล้วเขาพกปืนด้วยหรือไม่
บรรยากาศการประท้วงตามท้องถนนในเมืองชาลอตรัฐนอร์ทแคโรไลนา
ยังคงดำเนินไปอย่างตึงเครียดย่างเข้าสู่วันที่ห้า
โดยผู้ประท้วงยังคงออกมาชุมนุมฝ่าฝืนมาตรการเคอร์ฟิลล์
ทางการได้ประกาศเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
นอกจากนี้ยังมีการท้าทายอำนาจรัฐด้วยการออกมาชุมนุม
แล้วก็ถ่ายภาพโพสต์ลงสังคมออนไลน์
เรียกร้องให้ทางฝั่งตำรวจนำคลิปวีดีโอ
ที่อยู่บริเวณกล้องหน้ารถตำรวจออกมาเผยแพร่ต่อสาธารณชน
เพื่อจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ตาย
ซึ่งก็มีการประท้วงของประชาชนเพิ่มขึ้นที่นั่นอีกจุดหนึ่ง
บริเวณถนนย่านใจกลางเมืองมีผู้เข้าร่วมประมาณ สองร้อยห้าสิบ คนค่ะ